พยายามรณรงค์แล้วก็เตือนกันอยู่ทุกเทศกาลนะฮะ

มีตำรวจจราจรท่านหนึ่งนะครับ
มีวิธีในการที่จะรณรงค์เรื่องของการขับขี่รถให้ปลอดภัยในช่วงสงคราน
ใช้วิธีการร้องเพลง อ่านะฮะ
ที่สี่แยกบ่อล้อตะบนเชียนใหญ่
อำเภอเชียนใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชนะฮะ
เห็นไหม แล้วก็ร้องเพลงทุกคันที่มาจอดเลยเหรอคะ
ดาบท่านนี้เวลาเจอใครถ้าสวมหมวกกันน็อก
ถูกต้องเขาก็ชื่นชม
ถ้าไม่ถูกต้องก็ตำหนิต่อว่า
แล้วก็มีการร้องเพลงให้ฟังด้วย

ไปฟังหน่อยไหมไปฟังหน่อย นะครับ ค่ะดี ค่ะ ขอบคุณนะครับที่เคารพกฎจราจรขับขี่มอเตอร์ไซค์ สวมหมวกนิรภัยเรียบร้อยนะครับแล้วก็สงกรานต์นี้ ไม่มีอะไรที่จะมอบให้นะครับก็ มอบผลงานเพลงนี้ให้เพื่อเป็นคติเตือนใจนะครับ วันสงกรานต์สนุกสนานกันให้เต็มที่แต่ความ
ต้องมีรักษาชีวิตและ
กรานเดือนห้าสนุกเฮฮา
กันทั่วแผ่นดิน แต่สิ่งมึนเมาท่านไม่กิน ชีวิตทรัพย์สินไม่เสียหาย อย่าเพิ่งรีบร้อนขับรถย้อนสอนนั้นท่านที่ผลอุบัติเหตุเกี่ยวกับรถ แต่ละปีมีมากหลาย ขับฝ่าไฟแดง นั้นคือเหตุแห่งของความตาย จากใจ
รพกฎหมายจราจร ครับขอบคุณมากครับ ขอลายเซ็นหน่อยครับ ขอลายเซ็นเลยครับโอเคได้เลยครับ ที่หมวกเลยครับโอเคครับได้เลยครับ อ๋อขอลายเซ็นเลย ขอลายเซ็นนะ
ใช่ค่ะแต่งเองด้วยนะ
เนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องของโอการจราจรการเคารพกฎจราจรอะไรแบบนี้
ลูกคงลูกคอนี่นะปีใหม่ก็ทำแบบนี้แหละ
ชาวบ้านรู้จักดีฮะดาบสะเทือนฮะ

ท่านเป็นดาบตำรวจ อยู่ที่สพเชียนใหญ่นะครับ
ตำแหน่งผู้บังคับหมู่งานจราจรสพเชียนใหญ่นครศรีธรรมราช
ดาบตำรวจจตุรพรภูลเทพหรือว่าดาบสะเทือนนะฮะ
ก็จะคอย รณรงค์กวดขันวินัยจราจรให้ประชาชน ขับขี่รถอย่างถูกต้อง

เจอใครก็อาจจะชื่นชมแล้วก็จะฝากบทเพลงให้
บอกดาบก็ไม่มีอะไรให้หรอกนะสงครานนี้มอบบทเพลงให้ก็แล้วกัน

คือถ้าใครต้องรีบไปซื้อกับข้าวให้เมียก็ต้องบอกดาบ
ดับขอเพลงแบบสั้น
ขอท่อนเดียว ไม่ต้องจัดเต็มอะไรอย่างนี้ เอาท่อนฮุกอย่างเดียวพอ

ชาวบ้านก็ชื่นชมฮะหลายคนก็ขอลายทรงลายเซ็นเนี่ยแหละครับ
ผู้บังคับบัญชาก็ชื่นชมนะ บอกว่าก็เป็นไอเดียที่ดี
ในการที่จะกวดขันวินัยจราจรด้วย
แล้วก็ทำให้ประชาชนให้ความร่วมมือ
อย่างมียุทธวิธี
ที่ทำให้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้นระหว่างตำรวจกับประชาชน
ค่ะก็ชื่นชมดาบสะเทือนนะคะ
คือแค่งานจราจรก็เหนื่อยอยู่แล้ว
หนักร้อนแล้วก็ต้องร้องเพลงอีก
อ่าเนี่ย ครับ ชื่นชมค่ะ